นะครับกับทางไทยรัฐทีวีเกมกระชับมิตรระหว่างไทยกับฮ่องกง
ซึ่งล่าสุดนะครับทางด้านธนบูลเกษารัฐ
กองกลางคนสำคัญที่เพิ่งกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งในรอบปี
ถ้ามีโอกาสได้ลงก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ที่ได้มาเป็นส่วนร่วมกับทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ซึ่งบรรยากาศโดยรวมในทีมก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาตนเองนั้นพยายามทำงานอย่างหนักกับสโมสร บี จี เอฟ ซี นะครับตั้งใจที่จะฟิตกลับมาเต็ม
ก็ลงเล่นให้ได้ ซึ่งเขาเองก็เชื่อว่าการทำผลงานที่ดีกับทางสโมสร บี จี เอฟ ซี ถึงแม้ว่าทีมนั้นจะตกชั้นก็ตามเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่
ให้เขานั้นกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งแล้วก็ตั้งใจจะเล่นอย่างเต็มที่ในการรับใช้ชาติครับ
หายไปนานก็เหมือนเริ่มใหม่ก็ยังมีมีเหมือนจุดบกพร่องบ้างอะไรอย่างนี้
แต่ว่าที่ที่เราอาจจะแบบต้องใช้เวลานิดนึงครับผม
ขณะที่ศาสลักหายประโคนจากบุรีรำยูไนเต็ดนะครับ
ก็ยอมรับว่าปัจจุบันนั้นก้าวขึ้นมาถึงทีมชาติชุดใหญ่
เป็นเพราะว่าต้นสังกัดนั้นให้โอกาสแล้วก็สอนให้เรียนรู้การใช้ชีวิตพร้อมกับเชื่อว่า
ตำแหน่งปีกซ้ายที่เล่นอยู่กับสโมสรคือตำแหน่งที่ถนัดที่สุด
และหากวันนี้ได้ลงสนามก็พร้อมที่จะแสดงผลงานให้ได้อย่างเต็มที่ครับ
ก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
ให้โค้ดเขาเห็นว่าเรามีประโยชน์ต่อทีม
เราจะได้ติดทีมต่อไปเรื่อย
ทั้งซูซูกิครับด้วยแล้วก็เอเชียนคลับด้วยครับ

ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้นะครับ
ก็มีผู้สาประตูชัดชัยบุตรพรมนะครับ
แบ็คซ้ายก็จะเป็นกรกฎวิริยอุดมสิริ
คู่เซ็นเตอร์จะใช้เฉลิมพงศ์เกิดแก้วจับคู่กับบาโดเอลทอม
ส่วนกองกลางตัวรับก็น่าจะเป็นธนบุญเกษารัฐ
ส่วนพวกตัวลุกนะครับก็จะเป็นทิศิพันธ์พ่วงจันทร์จับคู่กับสารวัตรเดชมิตรครับ
กองหน้าด้านซ้ายนะครับก็เป็นศาสลักหายประโคน

ส่วนหน้าเป้าจะใช้สุภาชัยใจเด็ดครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ถ่ายท่อสด
จะเริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ
แล้วก็จากนั้นนะครับก็เกมต่อไปจะเล่นที่ประเทศไทยครับ

เป็นนัดยิ่งใหญ่ครับเพราะว่าเป็นนัดอำลาทีมชาติ
ของสินทวีชัยไทยรัฐนากุลนะครับ
แน่นอนไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ถ่ายทอดสด
แล้วก็จะเข้าสัญญาณในเวลาสัก สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ